และอุบัติเหตุต่อไปคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เมื่อยนะเนี่ย
เสียหลักเพราะว่า
ว่าคันนี้เสียหลักมันมาเร็ว
พุ่งกันมาแบบนี้ข้ามเกาะกลางถนนมาชนกันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสิริโสธรขาเข้าบางประกงหมู่๓
ตำบลแสนภูดาตอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จู่เห็นไหมคะตามภาพกล้องวงจรปิดเลย
รถเก่งไม่รู้ขับมาอีท่าไหนเสียหลัก
พุ่งข้ามเกาะกลางถนนมาป๊าบมาชนกับรถฟอร์จูเนอร์
ขับสวนมาอีกฝั่งชนแบบประสานงาชนแบบจัง
ปั้งกันแบบเต็มแรงเลย
ทำเอาผู้ที่เห็นเหตุการณ์ช็อกเลยนะคุณเห็นไหม
คนที่อยู่ข้างทางตกอกตกใจกันไปเลยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ
พบนายกฤษณะแสนทวีสุกเป็นคนขับ
และนายโนริยูกินากิยามานะคะเป็นชายชาวญี่ปุ่นนั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ทำการประถมพยาบาลให้ก่อนที่จะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะ
พบนี่ค่ะนายนิกุลปการะอายุยี่สิบเจ็ดปีคนขับติดอยู่ภายในรถเลย
คนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเพราะว่าคันนี้ข้ามเกาะกลางถนนมา
เจ้าหน้าที่ต้องทำการใช้เครื่องตัดถ่างนะคะในการช่วยเหลือ
ประมาณห้านาทีถึงจะสามารถนำตัวออกมาได้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว
อยากจะฝากนะถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะระมัดระวังกันด้วยลดความเร็วกันด้วย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งอะไรกันไปเรื่องความปลอดภัยสำคัญมากปลอดภัยไว้ก่อนจ้า
ปลอดภัยไว้ก่อนแหละดีนะครับคุณผู้ชมครับ